สวัสดีครับ ตอนนี้เมืองไทยของเราคงต้องเตรียมรับมือแล้วก็เตรียมพร้อมรับกับภัยทางธรรมชาติที่จะตามมานะครับ
จากความร้อนที่ตอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตอนกลางอาจจะไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่
แต่ว่าบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเราคาดการณ์ว่า
สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับแถวภาคอีสานจะพุ่งทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสแน่นอนครับ
ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายรวมไปถึงการใช้ชีวิตด้วย
มาดูกันหน่อยนะครับว่าสัปดาห์นี้การคาดการณ์จะเป็นแบบเดิมหรือไม่นะครับ
ขณะนี้เองเนี่ยนะครับกระแสลมที่เข้ามามีบทบาทก็คือกระแสลมที่มาจากทางใต้นะครับ
กระแสลมที่มาจากทางตะวันออกเฉียงใต้
สังเกตว่ากระแสลมทั้งสองทิศทางนี้เอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุม
ส่วนใหญ่จะสังเกตว่ากระแสลมไปออกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อากาศในบริเวณดังกล่าว
มีลักษณะร้อนแล้วก็ชื้นด้วย
ร้อนชื้นแบบนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าอุณหภูมินั้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะเยอะกว่าจุดอื่นๆนะครับ
และที่สำคัญอุณหภูมินี้เนี่ยนะครับเมื่อรวมกับความชื้นก็จะทำให้เกิดความรู้สึกร้อนที่มากกว่าเดิมนะครับ
บางจุดอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด นะครับแต่ว่าความรู้สึกอาจจะพุ่งไป สี่สิบ เลยนะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าอุณหภูมินั้นจะค่อยไต่ระดับเพิ่มไปเรื่อยนะครับ
จนไปถึงช่วงประมาณช่วงสุดสัปดาห์ครับ
บริเวณตอนบนของอีสานเนี่ยนะครับอาจจะแตะสี่สิบองศานี่คือสิ่งที่คงต้องเตรียมรับมือกันหน่อยสำหรับใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ
ส่วนฝนจากการคาดการณ์ตลอดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับโอกาสที่จะตกค่อนข้างน้อยนะครับ
ฝนที่ตกน้อยแบบนี้แน่นอนครับทำให้การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในพื้นผิวเนี่ยนะครับส่งผลต่อการเกิดหนึ่งเรื่องก็คือการเกิดลมหมุนนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับเวลาพื้นดินเนี่ยนะครับมีการรับความร้อนจากแสงอาทิตย์มาสะสมมากๆเนี่ยนะครับ
จุดที่มีความร้อนเยอะกว่าบริเวณอื่นครับอากาศจะลอยตัวขึ้นนะครับแล้วก็ถูกทดแทนด้วยอากาศเย็นที่อยู่รอบๆเข้ามาแทนที่นะครับจึงเกิดการหมุนตัวแบบนี้นะครับซึ่งการหมุนตัวแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดลักษณะของลมหมุนเกิดขึ้นนะครับ
ถ้าหากเกิดขึ้นบนบกก็จะเรียกว่าลม ลมหัวกุดนะครับพายุหัวกุดถ้าหากเกิดขึ้นในทะเลก็ส่วนใหญ่เราจะเจอกันพายุงวงช้างนี่คือสิ่งที่คงต้องจับตาแล้วก็เตรียมรับมือกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่ต้องเจอสถานการณ์แบบนี้อย่างต่อเนื่องในช่วงปีที่ผ่านมานี่คือสิ่งที่คงต้องติดตามแล้วก็ฟังประกาศ
ภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหัน